ส่วนวันนี้ที่จะพูดถึงนะครับเป็นข่าวคราวที่ดังในระดับทวีปอาเซียน
ก็คือทีมชาติสิงคโปร์นะครับก็มีข่าวผัวพันกับโค้ชซิโก้
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าภูมิสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

ครับคราวนี้เนี่ยข่าวที่นี้ข่าวนี้ที่มีคุณค่าเพราะว่า
ว่าอยากจะได้หัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติสิงคโปร์เป็นใคร
คือในโพลเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับก็คือตำนานนักเตะอย่างฟาดี้อามัด
ที่เป็นตัวเต็งอยู่แล้วแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับ
ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใครนะฮาเดอร์ยาฮาย่าเนี่ย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยพี่ซิโก้เนี่ยโอ้โห
จากโพลสำรวจนี้แทบจะ ใช่ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มาเป็นที่หนึ่ง
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คกันว่าทางสมาคมของฟุตบอลสิงคโปร์เขาจะว่าไง
เพราะว่าอันนี้เป็นสื่อของกีฬาไง ครับก็เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับโคซิโก้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอดีตกุญสือทีมชาติไทยนะครับ
พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซูซูกิครับมาแล้วสองสมัยก็คืออาเซียนคลับนั่นแหละ
ก็ทีมชาติไทยเนี่ยที่เป็นแชมป์เก่าห้าสมัยอยู่สายเดียวร่วมกับทางด้านสิงคโปร์ด้วย
ก็มีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และอีกหนึ่งทีมก็คือเป็นการวัดกันว่าใครจะเข้ามาก็คือ
รูไนหรือไม่ก็ตีมอลเลสเตย์นั่นเองนะครับ
ก็เดี๋ยวเตะกันช่วงกันยาสำหรับโคต้าสำหรับตีมอร์กับทางบรูไนนะครับ
คราวนี้คุยพี่ซิโก้ดีกว่านะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
ถึงโอกาสความชัดเจนว่าคือตามข่าวเนี่ยมันก็บอกว่าพี่ซิโก้ก็บอกแล้วไงว่าจะไม่คุมชาติที่เป็นคู่แข่งกับทีมไทย
แต่ว่าเดี๋ยวเราคงต้องถามก่อนนะครับพี่ซิโก้ครับ

สวัสดีครับ น้องเจน้องอาร์มครับผม ครับ
ช่วงนี้คงจะ ยุ่งเหมือนกันพี่ซิโก้แต่ว่า ยังสละ เวลาพูดคุยเอาประเด็นนี้ก่อนพี่โก้ครับสรุปคือ ไม่ได้ทำสิงคโปร์แล้วถูกไหมครับ ถึงนะคิดถึง คิดถึงอะ

เรื่องเป็นข่าวกับสิงคโปร์เนี่ยยังไงดีครับพี่ซิ

รวมถึงอดีตนักฟุตบอลในย่านอาเซียน

แล้วก็รวมถึงพี่สื่อมวลชน
น้องสื่อบัญชนต่างประเทศของแต่ละประเทศนะครับก็
ก็คุยกันตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
ที่ว่า มันยังไม่มีความชัดเจนนะครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้อย่างเป็นทางการนะครับ
ซิโก้ครับแบบนี้ถ้าเกิดสมมุติได้ไหม
สมมุติเกิดเขาติดต่อมาพี่ซิโก้ว่าไงสนใจไหมเนี่ยแบบนี้
ณเวลานี้พี่ก็ว่ามันยังเร็วเกินไปครับ
คือพี่ว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะตอบตอนนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละพี่โก้เคยบอกแล้วว่า
อาชีพโค้ดเราเนี่ยนะครับมันเพิ่งเริ่มต้น
เพราะว่าพี่โก้เพิ่งอบรม Pro License เพิ่งจบถูกไหมครับ ครับ
ฉะนั้นมันมันเหมือนกับว่าถ้าเรา รีบที่จะไปทำ ชาติใดชาติหนึ่งเนี่ย
แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยพี่ว่ามันยังเร็วไปที่เราจะไปทำทีม
ซึ่งสองปีที่แล้วเราเพิ่งเป็นแชมป์
แล้วครั้งนี้นะที่อยากจริงแล้วในใจลึกอะ
ที่อยากทำต่อเนื่องให้ได้สามสมัยแต่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ไม่ใช่ว่าจะไปทำสิงคโปร์เพื่อจะได้สามสมัย

สมมติ ถูกไหม อืม ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนั้นมันมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับครับผมครับ

ในกรณีที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
แต่ว่าเท่าที่ได้ศึกษาฟุตบอลในอาเซียนมา
ศักยภาพของสิงคโปร์เนี่ย ไม่ว่าใครจะเป็นโค้ชก็ตามหลังจากนี้นะครับ

ที่ว่ามาตรฐานบอลสิงคโปร์เองเนี่ยก็ไม่ได้หนี ทีมชาติไทยเรา
หรืออินโดหรือมาเลนะครับ
เพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่
ลีกภายในเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บูมเหมือนสมัยก่อนนะครับครับ
แต่นักเตะผู้เล่นเขาเองเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่ในมาเลเซีย
แล้วมันจะมีมาเล่นในเมืองไทยด้วยถูกไหมครับ

ฉะนั้นฉะนั้นศักภาพตัวผู้เล่นของเขาเนี่ยที่ว่า
ก็ก็มีดีในระดับหนึ่งเห็นได้ว่า
เราไม่ได้เคยชนะสิงคโปร์ขาดเลยนะ

ฉะนั้นก็จะเบียดกันอย่างหนึ่งศูนย์บ้างหรือเสมอกัน
ประมาณนี้มาตลอดตั้งแต่สมัยนี้ก็เองก็เหมือนกัน
ฉะนั้น ฉะนั้นที่ว่าสิงคโปร์เนี่ย ครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยความมั่นใจเขาหดหายไปเพราะว่า
เขาพลาดมานะฮะตั้งแต่ที่เขาแซงเรามาสี่สามใช่ไหมครับ
แล้วเราก็โดนเราก็ไล่กลับมาเป็นห้าสี่แล้วตอนนี้ฉะนั้นฉะนั้นเขาเองก็ไม่ได้คิดว่า มาตรฐานของฟุตบอลสิงคโปร์เนี่ย
ตัวสูงใหญ่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นจุดแข็งของเขาลูกกลางอากาศเขาจะมีดีนะครับ
ซิโก้ครับไหนก็ไม่ได้คุยกันแล้ว
ในการที่จะป้องกันแชมป์เพราะว่าเรานั้นอยู่ในสายที่ค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะ
พี่ว่าณวันนี้เนี่ยนะสมาคมหรือแฟนบอลเนี่ยพี่ว่ามองข้ามไปหมดแล้วแหละ
วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเราเองเนี่ยนะครับ
แทบจะอยากเอาเยาวชน ยี่สิบเอ็ด ปีไปเล่นด้วยซ้ำไปหรือ ยี่สิบสาม ปีไปเล่นด้วยซ้ำไป
เพราะว่าเขาเคยชินกับชัยชนะในอาเซียนแล้ว
แต่ที่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่งานง่ายนะครับไม่ใช่งานง่ายนะครับ
เพียงแต่ว่านะครับวันนี้เนี่ยจะใช้ชุดไหนไปเล่น
แต่ถ้าโดยมาตรฐานแล้วเนี่ยที่ว่า ยังยังไงก็ต้องเป็นแชมป์สามสมัยแน่นอนนะครับ
ครับ ทิ้งท้ายครับพี่โก้ครับ
สำหรับเรื่องของสิงคโปร์เดี๋ยวรอความชัดเจนทำให้ทำอีกเรื่องหนึ่ง

พูดถึงงานพี่ซิโก้ดีกว่าหลังจากที่จบจากโปรไลเซ็นต์มา
ก็ตอนนี้กำลังคลุกคลีกับเยาวชน
โปรเจกต์ต่อไปจากนี้นะครับวางเป้าหมายตัวเองไว้ยังไงครับ
ก็คือเราก็อยากจะส่งเสริมสนับสนุนเด็กที่มีใจรักฟุตบอลนะครับ
ไปเล่นไปฝึกซ้อมอยู่ที่อังกฤษในช่วงปิดเทอมบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวปลายในช่วงตุลาก็จะมีโปรเจคขึ้นมาอีกนะครับ
ก็อาจจะมีการมอบทุนให้กับเด็กที่มีใจรักฟุตบอลนะครับ
ก็ขอให้เขาเรียกว่ารักฟุตบอลที่สตาร์ทมาคัดนะ
ก็ได้เรียนทุนฟรีนะฮะในช่วงปิดเทอมของเดือนตุลา

แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วก็จะพยายามไปเปิดคลินิกของฟุตบอล
ก็คืออยากให้เด็กทั้งประเทศรักหลงไหลในกีฬาฟุตบอล
แล้วก็มาเป็นกำลังสำคัญของของชาติต่อไป

วันนี้อะไรที่ทำได้นะตอนนี้ก็ก็ทำให้ให้เด็กได้มีฝันแล้วก็ได้มีความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลนะครับ ครับเอาละครับ

เดี๋ยวมีโอกาสโอกาสต่อไปเดี๋ยวมีโอกาสพูดคุยกันอีกนะครับพี่
สวัสดีครับ ได้ครับผม ยินดีครับสวัสดีครับ

ครับได้ครับสวัสดีครับ
ล่ะเรียกได้ว่าในช่วงนี้นะฟุตบอลมันมีหลายรายการ
ก็จะมาถึงแต่ก่อนอื่นก็เรื่องของฟุตบอลโลกเดี๋ยวก็มีให้ได้ติดตามด้วยเรื่องของความเคลื่อนไหว
ใช่ครับก็แน่นอนนะครับในเรื่องของวิถีฟุตบอล
ก็ขึ้นชื่อว่าลูกกลมสุดท้ายมันก็หมุนไปหมุนมา
ซิโก้ก็อาจจะมีโอกาสนะครับได้กลับมาทำทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเส้นทางไหนก็ได้ที่มันมีการส่งต่อเยาวชน

ดูจากคอมเมนต์นะทั้งในเฟซบุ๊คแฟนเพจของเราไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
รวมไปถึงทั้งช่องทางไลน์หลายคนก็บอกว่ายังเชียร์ซิโก้อยู่